มาดูกันต่อนะคะกับโอ้โหขวัญใจวัยทีนยุคนั้นเลยนะคะ
นาตาลีแจสกี้ไม่รู้ใครทันหรือเปล่าค่ะ

วันก่อนเนี่ยค่ะดิฉันก็ได้สัมภาษณ์จากแขกของรายการแชร์ข่าวสาวสตรองกันเยอะมาก
ก็เมาส์มอยกันค่ะเห็นบอกว่านางจะแต่งงาน

กับหวานใจนะคะเป็นนุ่มนักการทูตคุณผู้ชมชื่อคุณนะนะคะ
จริงซุ่มคบกันกับคนนี้สี่ปีแล้วก็มีเพื่อนทรงแซวกันเยอะแยะมากมายนะคะ
ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะในวัยเธอ ยี่สิบเก้าจะสามสิบละ เธอจะแต่งหรือเปล่าจัดไปเลยค่ะ ค่ะ
มันเป็นปกติเพราะว่าเออคบมาแบบสักเนี่ยสี่ห้าปีคนก็จะเริ่มถามแต่งง
ก็จะถามเมื่อไหร่จะมีลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เป็นเรื่องปกติค่ะเข้าใจได้
ก็ดีที่เขาถามอะไรที่แบบดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีมีบ้างค่ะมีคุยบ้าง
ก็คงจะไม่ได้แบบเร็วนี้แบบสายฟ้าแลบอะไรอย่างนี้ไม่มี
แต่ว่ามันก็เป็นแพลนหนึ่งในชีวิตที่เราจะต้องวางต้องมองถึงอนาคตอะไรอย่างนี้
ค่ะ ถ้าแต่งก็ดีนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทราบนาตาลีนางก็มีแฟนเยอะนะคะ แต่เรื่องน้ำหนักนี่แหละ
ผู้หญิงเรามันไม่ได้คุณผู้ชมอ้วนผอมก็หลายคนก็เมาส์มอย

คู่เอาไงอ่ะคนออกกำลังกายทุกคนจะโอ
เป็นช่วงบางทีถ้าเราคุมอาหารแบบอย่างตั้งใจเลยนะแล้วก็ออกแต่คือออกกำลังเนี่ยออกเรื่อยๆอยู่แล้วแต่จะหลุดเรื่องอาหารซึ่งเป็นที่รู้กันเรื่องอาหารนี่คือสำคัญที่สุด
ไม่ได้ถึงกันน้อยเพราะคือเหมือนเรารู้ตัวเองอยู่แล้วแหละว่าคือ
ให้เราไปแบบผอมตัวเล็กบาง
มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าด้วยโครงสร้างเดิมของเรา

คือใหญ่กว่าผู้ชายบางคนนะข้อมือนี่คือแบบ
เราคงต้องยอมรับในจุดนี้
เมื่อก่อนตอนเด็กใช่ไหมไม่กินข้าวเย็นหนึ่งวัน
มันก็ลงละครึ่งโลตอนนี้นี่คือแบบ
คือหายใจก็ขึ้นแล้วตอนนี้
พี่แจ๊คเรากั้นหายใจกันไหม คุณผู้ชมเออมันเป็นเรื่องแบบจริง ๆ มันไม่ได้นะ
ทีฟนะเรื่องแบบนี้อย่าไปถามผู้หญิงเขาเสียใจเด้อ

แล้วก็จริงยังทำเกี่ยวกับเรื่องเบอร์เกอรี่อยู่นะคุณผู้ชมก็เลยอาจจะต้องชิม
มะพร้าวของคุณนาตาลีเนี่ยอร่อยมากอาจจะทำอาหารไปชิมไปนิดนึงนะคะ
กำลังใจเธอดีกว่าอย่าไปโฟกัสเรื่องรูปร่างเธอมากดีกว่า

กัสที่เราดีกว่าค่ะเพราะเราสวย